ปัดเป่า มวลภัยร้ายจากฝนฟ้าขนองและลมหนาวออกจากประชาชนคนไทยด้วย
แต่ละพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยห่างไกลจากภัยหนาวและฝนที่กำลังเกิดขึ้นในระยะนี้นะคะ
เพราะล่าสุดค่ะตีห้าที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนระดับรุนแรงแมทโม่นะคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่เวียดนามแล้วก็จะอ่อนกำลังลงที่กัมพูชา
แต่ก็มีผลกระทบต่อประเทศไทยด้วยเช่นกันนะคะโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่าง
แถบจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรำสุรินนครราชศรีมายโสธรร้อยเอ็ด
จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยขณะเดียวกันภาคตะวันออกแปดจังหวัดก็ชุ่มฉ่ำ
มีฝนตกหนักถึงตกหนักมากในหลายพื้นที่เรียกว่าแปดจังหวัดของภาคตะวันออกนี้โดนกันไปหมดเลยนะคะ
ขณะเดียวกันถ้าพูดถึงแถบตอนบนของประเทศก่อนนะคะ
คือภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียส
เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นคือหย่อมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ยลงมาปกคลุมและสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นแล้ว
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคุณผู้ชมคะจะรู้สึกเย็นๆลงแล้ว
เพราะว่าวันนี้นะคะอุณหภูมิลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่ขณะเดียวกันค่ะภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุกฝนตกหนาแน่นโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ตกหนักมากหน่อยก็ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดสุราธานีขึ้นไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ต่ำกว่านั้นคือนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงสามเมตรพ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วย
ส่วนใครจะออกไปเที่ยวในค่ำคืนนี้
ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนสนุกสนานกันหน่อยเนี่ย
ก็ต้องพกร่มหรือเสื้อกันไปด้วยนะคะ
ป้องกันเรื่องของการเจ็บป่วย
แล้วก็จะได้ไม่เปียกฝนไม่หนาวด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยดิฉันจะต้องไปปลุกเพื่อนแล้ว

มาเลยกุกุกุลุกุกักตื่น โอ้ เออ บางทีดิฉันก็กลัวเขานะ

ก็ปล่อยผีคางอยู่ตรงนั้นยังไงอะ